แนวทางการแข่งขันฟุตบอลในบ้านเราก็มีกำหนดการมาแล้วนะครับ
คือสิบสองกันยายนสำหรับเกมไทยลีกหนึ่งแล้วก็ไทยลีกสอง
ซึ่งทุกโปรแกรมเลยนะครับยาวไปถึงฟุตบอลไทยลีกสาม
ก็จะจบในช่วงวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมในปีหน้า
แนวทางการกลับมาจัดการแข่งขันทางผู้บริหารของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เรื่องของการแจ้งกำหนดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก
จะกลับมาเตะในเดือนกันยายนคือสิบสองกันยานะครับ
โดยหากว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั้น
ยังควบคุมสถานการณ์ได้แบบนี้
ก็น่าจะเป็นไปตามที่วางโปรแกรมเอาไว้ครับ
ไทยลีกหนึ่ง สิบสอง กันยายนปิดฤดูกาลสิบห้าพฤษภาคมปีหน้า
ไทยลีกสองกลับมาแข่งสิบสองกันยายนเหมือนกัน
แล้วก็จะปิดระดูการ ยี่สิบห้า เมษายนปีหน้า

เพื่อลุ้นในการเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกหนึ่ง

ส่วนไทยลีกสามจะเริ่มแข่งสามตุลาคมปีนี้
แล้วก็จะปิดฤดูการนะครับในยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ปีหน้า
แล้วก็มีรอบแชมป์เป็นลีกนะครับ หกถึงยี่สิบห้า พฤษภาคมในปีหน้าครับ
เริ่มสามสิบกันยายนปีนี้แล้วก็รอบชิงนะครับ
แข่งขัน ยี่สิบสอง พฤษภาคมปีหน้าและเกมลีกครับ
รอบสองครับเริ่มยี่สิบเอ็ดตุลาคมปีนี้
แล้วก็รอบชิง หนึ่ง พฤษภาคมปีหน้าครับ

ทีมที่ได้อันดับหนึ่งถึงสี่ของไทยลีกในเล็กแรก
โดยหากคะแนนเท่ากันนั้นก็จะจัดอันดับจากประตูได้เสียครับ

สำหรับการกลับมาแข่งขันไทยลีกแล้วก็เตรียมการ
เรื่องนี้ครับเบนจาบินตันที่ปรึกษาแล้วก็ผู้อำนวยการ
ฝ่ายพัฒนาและตรวจสอบใบอนุญาตสโมสร
ก็บอกว่าทางสมาคมนั้นได้พูดคุยกับตัวแทนฝ่าย
ป้องกันเบื้องต้นการฝึกซ้อมแล้วก็วิธีการจัดการแข่งขัน
โดยพิจารณาจากนโยบายสาธารณสุขของแต่ละประเทศ
และทางไทยลีกจะนำแนวทางที่เหมาะสมมาประยุกต์ใช้ครับ
แบบมีผู้ชมก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และก็ประกาศจากรัฐบาล
ซึ่งขณะนี้รัฐบาลไทยบอกว่ายังอยู่ในช่วงเฝ้าระวังและประเมินอยู่ครับ
รวมถึงสนามต้องมีการจัดห้องประชุม
ที่เว้นระยะห่างได้ด้วยครับ

แต่จะมีมาตรการในการเว้นระยะห่าง
ซึ่งรวมไปถึงการสัมภาษณ์นักกีฬาด้วยเช่นเดียวกัน

เนื่องจากนโยบายของภาครัฐแล้วก็เรื่องของสถานการณ์แพร่ระบาดต่างกัน

หลังจากนี้สมาคมก็จัดตั้งคณะกรรมการร่างระเบียบการจัดการแข่งขันไทยลีก

ก่อนส่งให้กับทางสบคพิจารณาต่อไปครับ